เพชรบูรณ์ที่นี่เขาไปพบกับจอมปลวกเขาบอกว่าแปลกมากเพราะว่าลักษณะมันคล้ายกับเสียญพญานาค
ชาวบ้านก็เลยไปส่องหน่อย
ไปต้องไปส่องกันแล้วนะคะไปที่บ้านวังไซทองวังไซทองหมู่เจ็ดตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
ชาวบ้านหลายคนก็พากันมาดูจอมปลวกสุดแปลกตรงนี้มันโผล่ขึ้นมาและเขาว่ากันว่ารูปร่างมันคล้ายกับเสียญพญานาค
ชาวบ้านมากันเพียบเลยค่ะมามุงดูกันนะคะมันโผล่ขึ้นมาอยู่ที่หลังบ้านของคุณจันทิพย์เบิกสว่างอายุห้าสิบเก้าปี
ลักษณะของจอมปลวกเนี่ยมันโผล่มาแบบนี้นะคุณเดี๋ยวดูภาพเดี๋ยวจะเห็นว่าส่วนส่วนยอดมันอะเหมือนเสียนพญานาค
แต่ส่วนตรงข้างล่างเนี่ยขาวโพลนไปแล้ว
นี่ขาวเรียบร้อยแล้วนะคะด้านคุณสมส่วนด้วงคำจันทร์อายุห้าสิบเก้าปีพร้อมกับชาวบ้านก็มาทำพิธีก่อน
มาทำพิธีขอขมานะเอาดอกไม้ถูกเทียนแป้งเปิ้งอะไรต่างเนี่ยมาประกอบพิธี
ซึ่งชาวบ้านเขาเชื่อว่าเวลาเห็นจอมปลวกหรืออะไรที่มันแปลกแบบนี้
มักจะมาพร้อมกับเรื่องของโชคลาภก็เลยทำพิธีขอเลขเด็ดจอมปลวกด้วยกัน
ก็ปรากฏอะไรต่างนานาที่เขาจินตนาการ

เขาบอกว่ามีตัวเลขซ่อนอยู่หลายตัวแล้ว

แต่ดิฉันไม่เห็นอะไรเลย

มันต้องไปแหวกหาหรือ

แต่คนที่ดูเป็นเขาดูเป็นจริง
เหมือนเวลาคุณไปถูตะเคียน

แล้วแต่ความเชื่อและก็จินตนาการของใครของมัน เอามันแปลกตรงนี้